เราไปชมบรรยากาศในกรุงโรมประเทศอิตาลี
การอนุญาตให้ร้านค้าต่าง
ไม่ว่าจะเป็นร้านขายหนังสือร้านเครื่องเขียนร้านขายเสื้อผ้าเด็ก

โดยหวังว่าจะช่วยชาวอิตาเลียนรู้สึกผ่อนคลายความเครียด
โดยการอนุญาตครั้งนี้นะคะเป็นเพียงเฉพาะบางจุดบางเมืองเท่านั้น
ซึ่งอาจจะอนุญาตให้เปิดในวันที่ ยี่สิบ เมษายน หรือ สาม พฤษภาคม
หรืออาจจะเปิดได้เพียงสองวันในหนึ่งสัปดาห์เท่านั้น